ไปดูอุบัติเหตุที่ฉะเชิงเซานะคะ
มาอีกแล้วเหตุการณ์ชนแล้วหนีค่ะคุณผู้ชม
รถกระบะคันหนึ่งไปชนคนข้ามถนน
แล้วลากร่างเขาไปไกลประมาณสิบ
เมตรชะลอดูนิดหนึ่งแล้วขับไปเลยค่ะ

ทะเบียนคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าจำหมวดตัวอักษรไม่ได้แต่จำเลขทะเบียนได้ก็คือเก้าแปดเก้านะคะ
นี่ค่ะขับมาใช้ความเร็วเหมือนกันคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าใช้ความเร็วเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
คิดว่าคือน่าจะไม่เห็นคนที่ข้ามถนนหรือเปล่าเห็นไหมคะมีรถเก๋งคันข้างหน้าก่อนที่จะเลี้ยวขวาค่ะ
แล้วเป็นลักษณะเลนสวนคิดว่าคนที่ขับรถกระบะไปชนคนตายเนี่ยอาจจะไม่เห็น
ปิดจับภาพได้แบบนี้นะคะเหตุการณ์เกิดบนถนนหน้าวัดคูสโมสร

ผู้ตายอายุสี่สิบสี่ปีเป็นชาวหนองคาย

ก่อสร้างขยายถนนเส้นนี้ค่ะคุณผู้ชม
หัวหน้าคนงานของผู้ตายเนี่ยนะคะ
บอกว่าผู้ตายกำลังข้ามถนนเพื่อไปซื้อ
ซื้อของร้านขายของชำฝั่งตรงข้าม
แล้วสุดท้ายก็มาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ
หน้าที่ของตำรวจก็คือส่งศพไปชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ต้องมีการไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตามจุดต่าง
แล้วก็ไปตามตัวคนขับรถกระบะคันนั้น
มาสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้นะ
นี่ค่ะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ข้ามถนนต้องระวังนะคะ ดื้อเลยนะฮะ